ที่สระแก้ว สระแก้วเขาบอกว่าเป็นแมตช์ศักดิ์ศรีเลยครับ ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับครับ มีอะไรอ่าฮะทำอะไรฮะ ครับ
กีฬาไก่ชนครับผมราคานะครับสองล้านกว่าบาท
โอ้โหเรื่องของเรื่องนะครับจากไก่เจ้าถิ่นปะทะกับไก่ระยอง

เดิมพันสูงขนาดนี้ประวัติศาสตร์ของจังหวัดสระแก้วเลยทีเดียวนะครับ

นี่เป็นไก่แดงนะครับที่สนามไก่แดงบุรพาตำบลโนนหมากเค็งอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว
ช่วงเย็นวานนี้นะครับศึกใจคึกคัก
เดิมพันกว่าสองล้านบาทโดยคู่เอกเป็นการเปิดศึกกันระหว่าง
ไก่ชนโอรสสวรรค์นะครับจากจังหวัดระยอง
กับไก่ชนสมรักไก่เจ้าถิ่นจากจังหวัดสระแก้ว
ท่ามกลางเสียงเชียร์จากเซียนไก่ชนอย่างคึกคักนะครับ
ให้น้ำให้ท่าลงขา

เงินสดนะครับอยู่ตรงหน้านะครับ

เยอะขนาดนี้เลยนะฮะสองล้านสองแสน

ไก่ชนคู่นี้ชนกันเจ็ดอันหรือว่าเจ็ดยก

มองตามองตากันหน่อยมองตามองหน้า จ้องกันหน่อย
จ้องจ้องจ้องจ้องเออเอาเอา

เข้ายกที่สองไก่ชนโอรสสวรรค์ออกชั้นเชิงหลอก
เอ้า ยกมือบอกมือเท่าไหร่เท่าไหร่ ครับ
นะครับเตะกันต่อครับออกลีลามุดใต้ปีกจิกหัว
ไก่ชนสมรัก หลบหลีกการ จู่โจม ได้อย่างสวยงาม โอ้โหโอ้ โห
โอ้โหนี่คือเสียงภาคพี่ทิเป้สุดยอดฮะ
ใช่ครับจนไก่ชนสมรักล้านะครับพักยกนะครับแม่นะครับ
เริ่มหัวพันงวงเงียงวงเงียเอาเตะเตะเตะเตะ
โอ้โหนะครับพอไก่ชนนะครับเริ่มช้านะครับ
พักยกให้พี่เลี้ยงนวดปีกผ่อนคลายซะหน่อย
จนยกที่สามนะเอายังเตะกันต่อเตะกันต่อ
ต่อยต่อยเตะเอาเจี้ยงจ้วงจ้วงจ้วงเตะ
โอเคครับให้น้ำนะครับ จนยกสามครับ
ไก่ชนสมรักเริ่มปีกตกบินดีไม่ค่อยขึ้นแล้วครับ
และยอมแพ้ในนาทีที่สิบแปดของยกสามงานนี้ทำให้ไก่ชนโอรสสวรรค์
คว้าเงินเดิมพันสองล้านบาทกลับเมืองระยองไปได้นะครับ
อืมสุดยอด โอ้โหนะครับนายสุภชัยเอื้อเฟื้อเจ้าของสนามไก่ชนแดงบุรพาบอกว่า
เป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัด แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ของสนามด้วย
ที่มีเงินเดิมพันสูงเป็นล้านบาท และนี่นะครับ ไก่ชนนี้ที่สนามไก่ชนแห่งนี้นะครับ
เป็นไก่เป็นสนามถูกต้องตามกฎหมายมีสี่แห่งแต่เดิมมีคนเลี้ยงไก่ชนเฉพาะอำเภอวัฒนานครเท่านั้น
แต่ปัจจุบันในการเลี้ยงไก่ชนไปทุกอำเภอสร้างรายได้ให้ผู้เลี้ยงไก่ชนสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นอย่างดี
โอ้โห ผมเพิ่งรู้ว่าที่บ้านผมเนี่ยครับวัฒนานครก็มีไก่ชนแบบนี้เหมือนกัน
โอ้โหสุดยอดจริงฮะนี่เขาพักยกกันแล้วใช่ไหมฮะ
โอ้นี่ครับเขาอุ้มไปแล้วนะครับ
ไก่ชน โอรสสวรรค์

นี่คุณผู้ชมแล้วก็เวลาที่เขาต้องเช็ดทำความสะอาดไก่
เขาบอกว่าการเช็ดทำความสะอาดไก่นี่คือสำคัญนะ

เพราะว่าขนตรงปีกมันสำคัญมากห้ามน้ำโดนไง
เวลามันมีผลด้วยถ้าเกิดขนปีกมันแตกมันส่งผลต่อการชน
ใช่ครับแล้วเขาบอกเลี้ยงดูยิ่งกว่าลูก

จริง จริงครับผมนอนออดกอดทั้งที่บ้านผมน่ะติดแอร์ให้ให้ไก่ที่ ครับ

แล้วเมียว่าไงบ้าง
ที่รักแล้วแต่ที่รักก็แล้วกัน

เมียก็นึกว่าอ้าวเรียกฉันหรือไงเปล่า เรียกไก่ เรียก ไก่